คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราก็ต้องขยายผลต่อที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปอะค่ะ
ว่ามีนักธุรกิจตกเป็นผู้เสียหาย
เพราะว่าไปรู้จักกับสามีภรรยาคู่นึงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
สามีพระยาคู่นี้อ้างว่าเป็นร่างทรง
แล้วก็ทำพิธีกรรมต่างแสดงอภินิหารจนผู้เสียหายหลงเชื่อ
แล้วขอเงินหลายครั้งมากสูญเงินไปสี่สิบสองล้านบาทเยอะมากนะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าจะให้ได้ขนาดนี้นะ
แล้วไปไปมามามีเหยื่อรายอื่นด้วยนะคะ

นี่คือภาพที่ผู้เสียหายไปขอคำปรึกษาทางกฎหมายกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ผู้เสียหายชื่อว่านางสาวกัลพัฒน์นิพัฒน์วีรกุลอายุห้าสิบเอ็ดปี
ไปพบกับทนายรณรงค์พร้อมกับสามีนะคะ
ซึ่งเธอบอกว่าเธอแจ้งความแล้วนะคะ
แต่กลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้าก็เลยไปปรึกษาทนายรณรงค์เพิ่มเติม
คือร่างทรงที่เป็นสามีพระยาคู่นี้แอบอ้างอภินิหารต่างนานา
บอกว่าเป็นร่างทรงหลวงพ่อเปิ่นเกจิอาจารย์ชื่อดัง
สามารถเรียกวิญญาณลูกของเหยื่อที่เสียชีวิตมาหลายสิบปีแล้ว
ให้มาเข้าร่างได้เหยื่อก็เลยเชื่อค่ะ
อ้างทุกอย่างคือเหยื่อบอกว่าเหยื่อเขาเชื่อเรื่องของการดูดวง
เรื่องความเชื่ออยู่แล้วเป็นทุนเดิม
แล้วเหยื่อเองก็คิดถึงลูกที่ตายไปแล้วเป็นทุนเดิม
พอมาอ้างเรื่องลูกว่าลูกมาเข้าร่างร่างทรงได้นะ
มาอ้างเรื่องหลวงพ่อเปิ่นที่เหยื่อเขาก็นับถือเคารพสัทธา

แล้วบอกว่าเวลาที่มีร่างทรงหลวงพ่อเปิ่นมาเข้า
ความจริงหลวงพ่อท่านไม่เกี่ยวอะไรด้วยนะฮะเขาอ้าง
บอกว่าเนี่ยได้กลิ่นลักษณะได้กลิ่นหมากกลิ่นพลูอะไรลอยมา

แล้วมันมีช่วงเวลาที่ผู้เสียหายอะค่ะ
เขาขับรถไปส่งร่างทรงที่บ้านหลังจากไปทำบุญกันมาที่วัด ครับ
เจอเปรตตัวสูงเดินข้ามรถไปเลย
คนที่แอบอ้างตัวว่าเป็นร่างทรงก็เลยบอกว่านี่ไงเห็นไหมล่ะนี่ไง
มันมาประกอบกันจนทำให้ตัวผู้เสียหายเขาเชื่อแบบสนิทใจจริงนะคะ ครับ
แล้วแก๊งมิจฉาชีพขอใช้คำนี้ก็แล้วกัน
เพราะว่าเหยื่อหลายคนมากก็มาบอกว่าขอเงินไปลงทุนได้ไหม

เริ่มต้นจากขอเงินสามแสนบาทไปลงทุนเลี้ยงปลา
ขออีกสิบห้าล้านบาทไปซื้อบ้านสิบห้าล้านนะคุณผู้ชม
ขออีกสิบห้าล้านบาทไปลงทุนสร้างโรงงานเครื่องจักรกล
แต่ทุกครั้งที่ขอเงินนะคะร่างทรงจะอ้างว่า
พ่อปู่เปิ่นมาเข้าร่างแล้วบอกให้ขอเงิน
ลูกชายของเหยื่อนี่แหละมาเข้าร่างแล้วก็บอกให้ขอเงิน
ขอให้สร้างบ้านให้อยู่ซื้อที่ดินให้หน่อย
หรือว่า พ่อปู่ก็บอกว่าต้องทำธุรกิจแบบนี้แต่ว่าใช้ชื่อคุณไม่ได้นะ
รวมแล้ว สี่สิบสอง ล้านจริงๆนะคะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะร่างทรงบอกว่าก็เนี่ยเวลาหลวงพ่อปู่มาเข้าร่างอะไรต่างเนี่ย
ขอเงินอย่างเดียวไม่ต้องมาเข้าชื่อทำบริษัทกันเดี๋ยวจะไม่ได้กำไร
เป็นความเชื่อเป็นการเอาเคล็ดถือเคล็ดอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็แม่คือเธอก็ยอมให้หมดนะ เธอก็ยอมให้หมดอะ
รวมแล้วเท่าไหร่นะ โอ้ โหไม่น่า เชื่อนะ สี่สิบสอง ล้านนะ คะ
คุณผู้ชมคะล่าสุดที่สพนจอก มีผู้เสียหายรายอื่นอีกนะคะ
มีเพิ่มอีกสองคนค่ะ คนแรกคือนายพาราดรจันแจ้งอายุ
ผู้เสียหายรายนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับรับถมที่ดิน
มูลค่าความเสียหายหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาท โอ้นี่ก็ไม่น้อย
ส่วนอีกรายเป็นผู้หญิงอายุเพิ่งสิบแปด เป็นลูกสาวของนางสาวกัลพัฒน์
ผู้ที่สูญเงินไปสี่สิบสองล้านนะคะ โอ้โห ลูกสาวก็โดนไปด้วย
ลูกสาวเนี่ยนะคะบอกว่าคือไม่ได้เสียเงินหรอก
แต่โดนร่างทรงทำร้ายร่างกายจนปางตายค่ะโอ้โห ปางตายค่ะ
ทีนี้ค่ะมาทบทวนกันหน่อยนะคะในเรื่องของเงินที่สูญเสียไป
กับแก๊งต้มตุ๋นแก๊งนี้นะคะนางสาวกัลพัฒน์นักธุรกิจ
สูญเงินไปสี่สิบสองล้าน นายพระราดอนหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาท ครับ
ลูกของนางสาวกัลพัฒน์โดนทำร้ายร่างกายถูกกระทืบโดนเอาเก้าอี้ฟาด
โดนเอาพัดลมมาฟาดนี่คือผู้เสียหายเบื้องต้นนะตอนนี้นะคะ
นายพระราดรผู้เสียหายรายล่าสุดเนี่ยค่ะเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับรับถมที่ดิน
เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้เขาบอกว่ารู้จัก กับนางซิมร่างทรงเนี่ยนะคะ
จากพี่ชาย แนะนำให้รู้จักปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากนั้นก็ถูกหลอกเอาเงินตั้งแต่ปี สองพัน
โดนหลอกไปทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทเงินสดล้วน
ซิมพยายามใช้คำพูดใช้กลอุบายขอยืมเงิน
ครั้งแรกอ้างว่าเดือดร้อนต้องเคลียร์เงินที่โรงงานขอยืมสามแสน
ครั้งที่สองยืมเงินไปซื้อที่ดินยี่สิบไร่
เส้นถนนคู่ขวาเขตน้องจอกบอกว่าจะไปทำบ้านจัดสรรแล้วเดี๋ยวแบ่งผลประโยชน์ให้ อ่า
ยืมอีกสามแสน ครั้งที่สามบอกว่าเอาเงินเนี่ยจากการซื้อที่ดินสามแสนห้าหมื่นบาทได้ไหม
ครั้งสุดท้ายก็บอกว่ายังไม่ได้โฉนดที่ดินขออีกสี่แสนได้ไหมอ้างไปเรื่อยค่ะ อ้างไปเรื่อย ครับ
นายพระราดอนบอกว่าก็ยอมรับว่านางซิมเป็นคนพูดจาชวนเชื่อน่าเชื่อ
พอให้เงินก้อนสุดท้ายไปถึงจะมารู้ตัวว่าโดนหลอก

เจ้าของที่ดินบอกว่าไม่ได้มีการซื้อขายที่ดินอะไรตรงนี้เลย
ก็เลยพยายามถามไปที่นางซิมอีกรอบ
ซิมก็ผลัดวันประกันพรุ่งในเรื่องของการคืนเงินนะคะครับ
วันนี้ก็เลยตัดสินใจออกมาพูดเพราะไม่อยากให้นางซิมไปหลอกคนอื่นอีก
เพราะตัวเขาเองเนี่ยนายพระดอนบอกว่าผมเองก็แทบหมดตัว
แล้วตอนนี้ก็หมดหวังแล้วด้วยว่าจะได้เงินคืนเนี่ย
ก็ คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้เชื่อว่าเขาถูกหลอกเรื่องร่างทรงนะคะ
แต่เขาถูกหลอกเรื่องของการโอนเงินเฉยจากนางซิมอะนะ
เสียเงินหมดเท่าไหร่ให้เขาไป ล้านสาม สามแสนห้าหมื่น ซื้อที่ครับ ทำบ้านจัดสรร เขาพาไปดูที่ด้วยครับ พาไปดูที่ชี้ที่ว่าที่ตรงนี้เขาจะซื้อทำบ้านจัดสรรครับ อ้างว่าเอาเงินไปทำธุรกิจอะไรครับ ซื้อที่ ทำไมถึงทำให้เราถึงเชื่อให้เงินเขาไป
แล้วก็ไปลงทุนแล้วเขาก็จะให้ที่ผมแปลงหนึ่ง ครับ อ่าง่ายๆครับ อะไร
เป็นแรงจูงใจให้เราเชื่อใจเขาถึงขนาดว่าลงทุนขนาดนั้นก็เพื่อนนะครับ
รู้จักมาปีฝากสองปีอย่างเงี้ยก็คือเรา
ทีนี้ค่ะประเด็นของลูกสาวนางสาวกัลพัฒน์นะคะที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
แต่ไม่ใช่เรื่องเงินเป็นเรื่องของการถูกทำร้ายร่างกาย

อยู่โรงงานเครื่องจักรที่แม่ลงทุนให้กับนางซิมนี่แหละ

ตอนนั้นเข้าไปอยู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ตลอดเวลาที่อยู่นางซิมก็อยู่ด้วยตลอด
บังคับให้เธอโกหกทุกคน
พอขัดใจก็จะทำร้ายร่างกายเธอ
พัดลมมาฟาดคว้าหวายมาฟาด
จับเธอตัดผมกระทืบหัวเธอ

เธอบอกว่าเธอโดนหนักเลยสาหัสเลย
แต่บอกแม่ไม่ได้เพราะแม่มาแค่สัปดาห์ละสองครั้ง
นางซิมไม่ให้ใช้โทรศัพท์อีกต่างหาก โอ้โห
บอกว่าปวดใจมากค่ะที่แม่เธอไว้ใจ
ให้เธอไปอยู่ในความดูแลของนางซิมที่โรงงาน
ตอนนี้โกรธแค้นมากนะคะอยากให้เขามารับกรรม
เขาจะชอบบอกสั่งคนอื่นให้โกหกค่ะ
หนูก็เคยโดนเหมือนกันคือแบบเขาจะบอกหนูเลยอะ

เนี่ยต้องพูดอย่างนี้ต้องตามเขาเนี่ยถ้าไม่พูดมันจะซ้อมหนูเลย
บอกนี่กลับไปมึงโดนแน่แบบจะซัดลงที่น่วมเลย
ตอนแรกมันก็ซัดหนูอยู่แล้วแต่ว่าถ้าหนูไม่แบบไม่บังคับ
ก็คือพูดไงคือไม่พูดตามที่มันบังคับสั่งหนูมาเนี่ยหนูจะยิ่งโดนหนัก
หนูโดนเยอะด้วยแบบมันจะใส่ไฟหนูแบบหลายอย่างอะไรอย่างนี้
พูดแบบทำเรื่องเล็กเท่ามด

มันก็เหยียบหนูเลยแล้วแบบอุ้ยแบบแบบแย่มากแบบเหมือนนรกบนดินอะคือแบบหนูไม่รู้จะอธิบายยังไง
แต่ว่ามันมันเลวร้ายมากไม่ว่าหนูจะเคยดูแบบ ข่าว คือแบบ
ไหมหนูอะไม่เคยอยากยุ่งกับเขาเลยสักนิดเดียวเพราะแบบหนูอะคือแบบแค่เขาเดินอยู่หนูยังไม่
เขาหนูว่าไม่เคยอยากจะคุยกับเขาเลย

คุยกับเขาเลยหนูไม่เคยแบบอยากไปยุ่งกับเขาเลยแต่ว่าเนี่ยแม่หนูอยู่ในห้องหนูดีหนูอยู่ในห้องหนูอยู่ดีๆอะเนี่ยก็เปิดประตูเข้ามาซ้อมหนูเลยอะคือมาชอบใส่ไฟหนูแล้วแบบ
มันเคยบังคับให้หนูว่าโกหก อะไรบางอย่างมันเคยบังคับให้หนูโกหกอะไรบางอย่าง ซึ่งหนูต้องพูดตามมันถ้าหนูไม่พูดตามมันบอกกลับไปหนู โกหกว่า โกหกอะไร เขาบังคับให้หนูพูด นี่เป็นลูกสาวของหนึ่งในผู้ที่เสียหายให้
ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะฮะแล้วก็มาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับท่าน
นี้เนี่ย คุณกัลพัฒน์เนี่ยศูนย์ไปสี่สิบสองล้านใช่ไหม ทนายรณรงค์นะครับบอกว่าคดีนี้ถ้าเอาตามหลักการก่อนนะ เรื่องการช่อโกงการ
โกงเงินอะไรพวกนี้เนี่ยอายุความมันก็คือสามเดือน
เหตุการณ์ต่างที่ผู้เสียหายถูกหลอกลวงเนี่ย
เอาเข้าจริงแล้วมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี๕๙
นี่หกสามเนี่ยจะสิ้นปีแล้วเนี่ยนะครับ
ตามหลักการของกฎหมายแล้วเนี่ยมันก็อาจจะลำบากหน่อย
แต่ต้องไปดูข้อหาอื่นเพื่อจะแจ้งความ
น่าจะมีข้อหาอื่นที่แจ้งความได้อีก
ซึ่งพยานหลักฐานอื่นที่เบื้องต้น
ทางผู้เสียหายนำมาให้ทนายรณรงค์ตรวจสอบเนี่ย
นายรณรงค์บอกว่ายังสามารถใช้เอามาเอาผิด
กับบุคคลที่อ้างตัวเป็นร่างทรงได้
แต่จำนวนเงินสี่สิบสองล้านทรัพย์สินต่าง
ที่ผู้เสียหายถูกหลอกลวงไปนะครับ
เอกสารยืนยันการโอนเงินโอนบ้านโอนที่ดินสร้างโรงงานอะไรพวกนี้เนี่ย
คือมันก็ต้องไปดูเรื่องของพยานหลักฐาน
ประกอบกับเอกสารหลักฐานอื่น
ว่าจะเอาคืนตรงไหนได้บ้างหรือไม่
ในส่วนของคนที่อ้างตัวเป็นร่างทรงแล้วก็มาหลอกให้เขา
โอนเงินให้ซื้อของให้สร้างสิ่งของต่างให้เนี่ยนะครับ
ตอนนี้มีผู้เสียหายไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษแล้ว
แต่ทนายรณรงค์บอกว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับทางร่างทรงพวกนี้
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าตามหลักการเขาก็ยังไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหา
เพราะฉะนั้นก็ยังไม่สามารถเปิดเผยชื่อนามสกุลอะไรต่างได้
คือทางผู้เสียหายเขามีนั่นแหละนะทนายรณรงค์ก็มี
แต่ว่าเดี๋ยวรอให้ทางตำรวจเนี่ย เรียกมาสอบปากคำมาแจ้งข้อหาให้เป็นทางการก่อน
จะได้มาคุยกันอย่างชัดเจนไปเลยว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยเป็นยังไง
เผื่อเขาจะชี้แจงว่าเออเขาจริงหรือไม่จริงเป็นหรือไม่เป็น
ตามที่มีคนออกมากล่าวหามาแจ้งข้อหาตอนนี้
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะค่ะ
บอกว่าอยากจะเห็นหน้านางซิมที่แอบอ้างว่าเป็นร่างทรงจังเลย
อยากให้ตามหาจังเลยทีมข่าวของเราก็ตามหานะคะ
เมื่อวานไปเจอแม่ของนางซิมด้วยซ้ำแต่เขาปฏิเสธนะคะ
เขาบอกลูกเขาไม่ได้โกงเงินใครไม่ได้หลอกใคร
นี่คือภาพเมื่อวานนี่คือแม่ของนางซิมนะคะ
แต่ก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะจะกล่าวได้อยู่แล้วใช่ไหม
ยืนยันว่าไม่ได้หลอกแม่พานักข่าวของเราเข้าบ้านเลย
บอกว่าไม่ได้เป็นสำนักทรงไม่ได้เป็นร่างทรงอะไรด้วยซ้ำ
แม่ปฏิเสธมาครับนี่ในบ้านเขานะคะ
แต่ทีนี้ค่ะทีมข่าวได้ข้อมูลมาเพิ่ม
จากนางสาวกัลพัฒน์ผู้เสียหายที่ถูกหลอก
สูญเงินไปสี่สิบสองล้านนะคะ
นางสาวกรพัฒน์บอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยนะ
ก่อนที่จะรู้จักกับร่างทรง
มีคนมาทัก ว่าคนนามสกุลนี้ เป็นทายาทสืบเชื้อสาย
ปอบผีฟ้าทางฝั่งลาวในแขวงหลวงพระบางครับ
ซึ่งตัวนางสาวกรพัฒน์บอกว่าเธอเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว

ตัวเธอเคยเห็นย่าทวดรำปอบผีฟ้า
รับเครื่องเส้นปอบผีฟ้ามาบูชาเพื่อรักษาอาการป่วยต่าง
แล้วร่างทรงเหมือนกับมีการอ้างชื่อย่าทวด
ย่าทวดของเธอที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมาเข้าร่าง

แล้วก็ขอเงินหน่อยเธอก็เลยยิ่งเชื่อค่ะ
เขาพาพี่ไปที่คำชโนธให้ไปเอาวิญญาณของของทวดพี่
พี่ไม่รู้หรอกเขาเป็นคนไม่รู้
เขาเขาสร้างขึ้นมาให้พี่ไปสามครั้ง
เขาบอกว่าไปเอาวิญญาณของทวดพี่มา
พอเอามาปุ๊บน้ำมันก็ท่วมที่คำชโนธ
เขาบอกว่าเนี่ยคือตอนนี้ทวดเขาไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวน้ำก็จะท่วมคำชโนธอะไรอย่างนี้
พี่ก็เอาเหรอทำไมเราไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะไรอย่างนี้

นี่เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่

ว่าทำไมถึงโอ้โหได้เชื่อต่อเนื่องสืบเนื่อง
จนถึงขั้นซื้อนู่นนี่นั่นโอนเงินอะไรต่าง
ซื้อทรัพย์สินให้ไปถึงสี่สิบสองล้าน

ส่งข้อความมาเยอะจริงในเฟซบุ๊กอะค่ะ แต่ก็นั่นแหละนะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน ใครไม่ตกอยู่ในช่วงเวลานั้นไม่ได้เป็นคุณกัลพัฒน์เนี่ย
ก็อาจจะไม่ได้รู้ว่าในช่วงเวลาณตรงนั้นมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะเนอะ
ถึงได้เชื่ออะไรไปขนาดนั้นเอาเป็นว่าตอนนี้เธอก็รู้ตัวแล้วว่า
เอาละถูกหลอกแล้วนะก็กำลังดำเนินการเรื่องของคดีความอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ยังพยายามตามหาร่างทรงคนนี้อยู่นะครับ ที่ เรารู้ว่าชื่อซิมอะนะ
ซิมเนี่ยชื่อจริงนามสกุลอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับ
เอาเป็นว่ายังพยายามตามหาอยู่เท่าที่ทราบเนี่ยคืออยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้
ก็ไปหามาละครั้งหนึ่งนะครับก็เจอแต่แม่นะครับยังไม่เจอตัวนางซิมอ่า
เพื่ออยากจะชี้แจงเพิ่มเติมบอกได้นะฮะจะได้ชัดเจนกันไปว่า
ตกลงแล้วมันจริงไม่จริงอย่างไรนะครับวันนี้ทางซิมได้แจ้งกับทางรปภของหมู่บ้านนะครับ
บอกว่าห้ามบุคคลภายนอกเนี่ยมาที่บ้านเลยนะฮะแล้วให้แจ้งไปเลยว่าไม่มีใครอยู่บ้านทั้งนั้น
จะเป็นตัวเองเป็นแม่เป็นญาติไม่มีใครอยู่นะครับ ก็พยายามจะติดต่อไปหาอีกครั้งหนึ่ง

คุณสุชาดาก็ลองไปถามชาวบ้านแถวๆนี้นะครับ ก็เอาภาพของนางซิมไปให้ชาวบ้านดูฮะ
ชาวบ้านแถวนี้บอกก็ไม่ค่อยคุ้นหน้านะ ไม่คุ้นหน้าเลยไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักเลยนะครับ
ถามว่าแล้วถ้าเป็นร่างทรงล่ะถ้าเป็นร่างทรงที่แบบมีชื่อเสียงศักดิ์สิทธิ์

ก็ชาวบ้านก็บอกว่าถ้าเป็นร่างทรงแบบเป็นพ่อปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะยังไงชาวบ้านต้องรู้จัก
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยในย่านนี้ไม่เคยมีร่างทรงที่มีชื่อเสียงอะไรเลยนะครับ
หรืออาจจะเป็นแค่ร่างทรงที่นับถือกันเฉพาะกลุ่มก็ได้
อาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มคนที่เขาเป็นคนที่มีเงินเยอะหรือเปล่า
อะไรพวกนี้นะฮะคือคนย่านนี้เขาบอกเขาไม่รู้จักนะครับ
ส่วนถ้าจะถามถึงคนในหมู่บ้านนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยสูงสิงกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นเรื่องการไปทำอะไรทำมาหากินแบบไหน
ก็เลยไม่ค่อยมีใครจะรู้ถึงพฤติกรรมหรือว่าการทำมาหากินอะไรกันมากนัก

เขาไม่ค่อยสูงสิงกันคือเหมือนกับขนาดคนในหมู่บ้านเองอะเขายังต่างคนต่างอยู่เลยนะที่ที่พี่เคยเข้าไปบ่อยๆอะนะ ก็คือเหมือนกับเขาแยกกันอยู่อะไรเงี้ย เขาไม่ค่อยยุ่งกัน เขาน่า
จะเป็นเหมือนกับทางเฟสทางอะไรอย่างนี้มากกว่า ใช่ปะที่เขาหลอกผ่านเฟซผ่านอะไรมาใช่เขาไม่ได้ออกมาจากแถวนี้เพราะว่าคนแถวนี้ก็ไม่เห็นรู้นะ
แต่ว่าทางแถวนี้ไม่มีคือเหมือนกับอาจจะไม่มีกลุ่มเป้าหมายเขามั้ง
ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะตรวจสอบให้แล้วก็ขยายผลไปเรื่อยนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะอย่างที่คุณกรพัฒน์ผู้เสียหายที่สูญเงินไปสี่สิบสองล้านบอกว่า
เธอเชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของศัยศาสตร์เรื่องของการดูดวงเรื่องลี้ลับ
ค่อนข้างจะเชื่อเรื่องแบบนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
โดยเฉพาะที่หลวงปู่เปิ่นเธอศรัทธามากแล้วร่างทรงที่ชื่อว่านางซิมก็แอบอ้างว่าหลวงปู่เปิ่นเข้าร่าง
ทีมข่าวก็เลยไปที่วัดบางพระตำบลบางแก้วฟ้าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ ครับ
ไม่เกี่ยวกับหลวงพ่อท่านนะคะแต่ก็ไปดูบรรยากาศเพราะว่าผู้เสียหายบอกศรัทธามากจริง
รูปหล่อหลวงพ่อเปิ่น ทางวัดมีการเตรียมดอกไม้ทูบเทียน
การเตรียมสิ่งของเอาไว้ใส่พานเอาไว้อะค่ะสำหรับคนที่ไปกราบไหว้ไปขอพรนะคะส่วนกุฏิท่านเจ้าอาวาสด้านใน ก็มีคนไปกราบไหว้มีคนไปเช่าบูชาพระเครื่องของที่ระลึกทั้งวันเลยค่ะ
ในเรื่องของอิทธิมงคลคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมโชคลาภ
สมัยก่อนท่านทุดงไปหลายพื้นที่นะคะ
มีเรื่องเล่าว่าท่านสะกดเสือสิ่งที่ดุร้ายจนสงบนิ่งได้
โด่งดังมากก็คือการศักยันต์เสือเพ่นฮานุมานลิงลม
ที่มีศิษยานุสิตที่ศรัทธาในหลวงพ่อเปิ่น
มาให้หลวงพ่อทำพิธีศักดิ์เยอะมาก
มีพระเครื่องหลวงพ่อเปิ่นขี่เสืออีกหลายรุ่นที่โด่งดังนะคะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาศิษยานุสิตจากทั่วทุกสารทิศค่ะ
ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติที่ศรัทธาในหลวงพ่อเปิ่น
หรือพระอุดมประชานาศอดีตท่านเจ้าอาวาสวัดบางพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ก็มาร่วมพิธีไหว้ครูประจำปีเป็นหมื่นคนนะคะ
พิธีจัดขึ้นช่วงเสาต้นเดือนสี่ไทย
ส่วนใหญ่จะมีการศักยันต์แล้วก็ลูกศิษย์ที่เคยมาศักยันต์
ก็จะมาที่นี่เป็นเหมือนกับงานประจำปี
รวมศิษยานุสิตที่ศักยันต์แบบมากที่สุดในไทยอะค่ะ
นี่คือภาพภาพงานนี่ค่ะเห็นไหมคะ
คนที่เคยมาศักดิ์ที่นี่เขาก็มาร่วมงานกัน
ว่าคุณผู้ชมน่าจะจำภาพบรรยากาศแบบนี้ได้

นี่ค่ะเราให้ดูภาพความศรัทธาศิษยานุสิษย์ของหลวงพ่อเปิ่น
ที่เขาไปร่วมพิธีไหว้ครูประจำปีค่ะ
เป็นหมื่นหมื่นคนทุกปีนะคะ ครับ
นายวิบูลแซ่เอียวอายุห้าสิบแปดปี

ที่เล่าให้ฟังว่าในพื้นที่ไม่มีการทรงเจ้าเข้าทรงหลวงพ่อเปิ่นรอ
และไม่มีที่ไหนที่จะเข้าทรงหลวงพ่อเปิ่นได้ไม่มีนะคะ
ถ้ามีการทำพิธีหรือทรงเจ้าคือการแอบอ้างล้วน

ว่าใครแอบอ้างหลวงพ่อเปิ่นในเรื่องของการเข้าทรงเนี่ยนะ

คืออย่าไปหลงเชื่อ ถ้าไปหลงเชื่อมันยิ่ง มันมันถูกเขาหลอกเปล่าๆไม่มีหรอก ไม่มีแน่นอนเนี่ย ปัจจุบันไม่มีณณเวลาไหนก็ไม่มี แล้วที่ที่ที่มีข่าวออกมานี่คือไม่ใช่ในพื้นที่ใช่ไหมครับ

อย่าไปหลงเชื่อนะฮะไม่มีนะฮะร่างทรงหลวงพ่อเปิ่นนะครับ
ส่วนคดีความต่างก็เดี๋ยวรอความคืบหน้ากันต่อไป ใช่